มาดูควันหลงฮาโลวีนนิดนึงก็แล้วกันนะคะ

คู่นี้เขาฟินเวอร์เลยค่ะ

แล้วจ้าณเดชน์ยายานะคะก็ปล่อยภาพฮาโลวีนออกมาให้แฟนได้ชมกัน
บอกเลยนะคะว่าแม้ หลังจากให้คู่เพื่อนซีอย่างหมากคิมนะปล่อยเซ็ตแฟชั่นฮาโลวีน
สองคนนั้นเขาจะเป็นสไตล์แบบว่าไฮโซไฮโซ เป็นฝรั่ง
เป็นแบบอดัมแฟมิลลี่มาแบบหรูหลาอะไรอย่างนี้
ทางด้านณเดชน์กับยายาล่ะก็มาแบบน่ารักน่าเอ็นดูไปดูซิ
นี่ยาย่าเนี่ยเขาแปลงโฉมมาเป็นเอลทูตสวรรค์สุดแสนน่ารัก
ดูยังไงก็น่ารักนะจ๊ะดูคอสตูมซะก่อนตรงหูอะตรงหูอะนะ
น่ารักดีนะคะและที่สำคัญพี่ณเดชน์ล่ะคะ
นี่เขาบอกว่าพี่ณเดชน์ปีนี้มาแนวแบบว่าเจ้าป่าทาซาน
นี่ทำไมปากแดงจังอะแดงกว่ายาย่าอีกอะ
อันนี้ก็ฝากถามหน่อยได้ไหมสงสัยเหมือนกันเห็นรูปที
เอ้าทำไมต้องทาปากแดงขนาดนั้นไปกินลาบเลือดมาเธอ
ฮาโลวีน ก็นิดหนึ่ง เป็นคนอีสานนะแม่
อันนี้หยอก จ้ะคุณบอกเลยว่าอวดกล้ามเบาแบบนี้
ถูกใจแฟนคลับคุณผู้ชมนี่สาวคิมเบอร์รี่นะเขาเข้ามาแซวด้วยนะ
เขาบอกว่าเขาแซวแบบนี้ยอมคนนี้คุกิมิยะจริง
จริง keep character ไม่มีหลุดเลยนะพ่อฤษีโอ้ยโทษโทษโทษโทษโทษ
พ่อทาซานทาซานเขาบอกแบบนี้เออนะคะงานนี้สาย
บอกว่าโอ๊ยฉันปวดหัวกับคุณเขามากเลยเออแล้วก็มีอีโมจินะคะ
หน้าหัวเราะแบบนี้นะคะนี่ก็ถือว่าเป็นการรวมตัวนะ
ของแก๊งเพื่อนซีเหล่าซุปตาวันฮาโลวีนค่ะ
ก็ห่างหายจากการเจอกันมานานเนอะแล้วก็มาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ
เรื่องเล่นเนี่ยทุกคนจริงจังกันหมดเลย
เห็นบอกว่าที่จริงแขกรับเชิญในงานนี้ต้องมีคุณแอนทองผสมด้วย
พอดีพี่แอนไม่ได้ไปเพราะเมื่อวานเป็นวันเกิดก็ไปกับพี่เอพอดีนะคะ
ไม่งั้นจะได้เห็นพี่แอนทองผสมแต่งเป็นผีเหมือนกัน
น่าเสียดายไม่เป็นไรพี่ปีหน้า ใช่